ข่าวนี้คุณผู้ชมมาช่วยดูและช่วยฟังหน่อยที่มาบตาพุธระยอง
มอเตอร์ไซค์วัยรุ่นมาเป็นสิบคันครับมีกระบะอีกคันหนึ่ง

โอ้ยนึกว่าหนังสงครามคุณผู้ชม กล้องวงจรปิดนะ
จับภาพไว้ได้แล้วเสียงก็ชาร์จกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มากันสิบกว่าคันแล้วก็มีรถกระบะคันหนึ่งด้วยนะ
นะฮะแล้วก็มีเสียงดังคล้ายระเบิดดังลั่นชาวบ้านเขาตก

ตกใจกันครับทีมข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน
ในชุมชนซอยประปาหนึ่งเขตเทศบาลเมืองมาพตาพุธ
บอกชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยวัยรุ่นเนี่ย
จับกลุ่มกันขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับมาใช้ประทัดบ้าง
ระเบิดบ้างปืนบ้างข่มขวัญคู่อริยามค่ำคืนนะครับ
ตำรวจจับหน่อยได้ไหมอะชาวบ้านเขาบอกทีมข่าวนะครับ
ลงพื้นที่นะครับไปที่เกิดเหตุนะฮะ
คือเขาบอกเกิดเหตุเมื่อวานนี้เป็นการทะเลาะวิวาดกันของกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
คือวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยายนหนีกลุ่มวัยรุ่นอีกกว่าสิบคันมานะฮะ
นี่แหละครับไล่กันมาไล่กันมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วก็มีรถกระบะสีแดงอีกคันนึงนะครับไล่ตามมานะครับ
จังหวะไล่ล่ากันมีการใช้ระเบิดปืนหรือประทัดนี่แหละ
เสียงดังสนั่นหวั่นไหวชาวบ้านเดือดร้อนครับ
ชาวบ้านเนี่ยส่งคลิปหลักฐานจากกล้องวงจรปิดทั้งซอยประปาหนึ่งเลย
นะเอาไปเลยผู้สื่อข่าวนะครับไปทำข่าวให้หน่อย
ก็เห็นได้ชัดว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนครับ
เบื้องต้นจากการสอบถามตำรวจสภมาพตะพุธจังหวัดระยองนะครับ
ก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ นะฮะ
ยังไม่มีใครมาแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
ตำรวจเดี๋ยวจะกวดขันป้องปรามกลุ่มวัยรุ่นไม่ให้ก่อเหตุแบบนี้อีก
คือคุณยายท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบแปดแล้วคุณยายบอกโอ้อย่าทำแบบนี้เลย
ยายกลัวยายกลัวครับ วัยรุ่นจ้าอย่าทำแบบนี้เลยนะ
กลัว สงสารยายเถอะนะใช่ไหม จ้ะ
ผมจะพาไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งเลยนะที่กระบี่นะ
มีปัญหาผิดใจกันแต่ถึงขั้นปลาระเบิดใส่กันเลยครับ

ไปแล้วผู้ต้องสงสัยไปแล้วจู๊ดไปนู่นแล้ว
กล้องวงจรปิดหน้าบ้านเกิดเหตุนะครับเป็นอาคารสองชั้นนะครับ
ในซอยเกียรติกุลตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับ
จับภาพนะครับตอนนี้ตีสองครึ่งได้นะตีสองครึ่งได้ในภาพเนี่ย
นะครับเหตุเกิดเมื่อวาน คนร้ายเป็นกลุ่มวัยรุ่นคึกขนอง
ขี่และซ้อนท้ายกันมาสามคนแล้วปลาระเบิดนะครับ
แบบทำเองอะใส่บ้านของนางทิพาพรบุญรอดอายุห้าสิบสอง
เสียงระเบิดดังขึ้นครั้งหนึ่งนะครับก็ไปดูกล้องวงจรปิดที่ร้านใกล้เคียงด้วยนะครับ
ภาพรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยที่มีกลุ่มวัยรุ่นสามคน จอดอยู่ใกล้ๆเนี่ย
คุณผู้ชม แล้วเข็นนะเข็นจักรยายนถอยหลังกลับไป
จากนั้นไม่นานรถจักรยานยนต์ดังกล่าวก็ขี่ไปทางเดิมมุ่งหน้า
อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเป็นกลุ่มเดียวกับที่ก่อเหตุนะครับปลาระเบิดหรือเปล่า
ความเสียหายมีอะไรบ้างไปดูความเสียหาย
กระจกหน้าบ้านแตกเป็นวงกว้างประมาณหนึ่งเมตรครับ
กรอบกระจกอลูมิเนียมถูกแรงระเบิดแตกเป็นรู
นอกจากนี้ยังพบเศษชิ้นส่วนระเบิดแบบทำเอง
แตกเป็นเศษพลาสติกครับก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานแบบนี้
นางสาวเอนามสมมุติอายุยี่สิบสองปีลูกสาวของเจ้าของบ้านเนี่ย
บอกว่าก่อนหน้านี้นะเธอมีเรื่องไม่เข้าใจกับผู้หญิงคนหนึ่งอ่า
ต่างฝ่ายนินทากันไปอ้าวฉันนินทาเธอมา บานปลายครับ
จึงทักไปหาพ่อของคู่กรณีบอกจบได้ไหมจบได้ไหม
คู่กรณีไม่จบครับคุณผู้ชม
จนกระทั่งมีการปาระเบิดใส่บ้านเธอเชื่อ
และคิดว่า คนก่อเหตุเป็นแฟนของคู่กรณีหรือเปล่า

อ่า ใช่ค่ะแน่ ก็มีปัญหาทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ ไปเคลียร์กันจบแล้วค่ะแล้วพอแม่ฟังเขาบอกให้ให้มันจบเลิกโพสต์เราก็เลยเลยให้จบเลยแต่พอว่ามาหลังๆมันยังโพสต์อีกซึ่งเราก็เลยทักไปเคลียร์กับพอมันอีกทีนะคะพอมันก็บอกให้จบซึ่งสุดท้ายมันก็ไม่ตอบมาถึงกับป้าเนี่ยค่ะ อืม เราเชื่อมั่นว่าคนอีกป้า
ตรงนี้ก่อเหตุตรงนี้ก็คือคนที่เคยพูดทะเลาะกัน ใช่ค่ะแน่นอนค่ะเพราะว่าเห็นลัก
เดี๋ยวตำรวจจะเชิญตัวผู้ต้องสงสัย

เจ้าของบ้านมามาสอบสวนแล้วก็จะตรวจสอบกล้องวง